เที่ยวกันต่อดีกว่าเดี๋ยวผมพาลงใต้ไปที่จังหวัดกระบี่นะครับ
ไปดูความสวยงามของปากการังกันหน่อย
หลังจากที่งดกิจกรรมการท่องเที่ยวเป็นเวลาหนึ่งปี
บริเวณเขตอุทยานแห่งชาติหาดนพรัฐธาราหมู่เกาะพีพี
ก็คือเกาะยูงนั่นเอง

ฟื้นฟูกลับมาสวยงามแล้ว
นี่แหละครับนายวรพฤษล้อมลิ้มนะครับ
ที่เป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัฐธาราหมู่เกาะพีพี
จังหวัดกระบีก็กล่าวว่าตนเองเนี่ยนะครับ
ลงพื้นที่ไปพร้อมด้วยดรธรธรรมรงนาวาสวัสดิ์
เป็นที่ปรึกษาอุทยานและนักวิชาการทางทะเลชื่อดังเลยทีเดียว
เดินทางไปสำรวจครับบริเวณอ่าวเกาะยูง
ซึ่งอยู่ใกล้กับเกาะพีพีและเกาะไผ่นะครับ
ซึ่งทางกรมอุทยานก็ประกาศปิดห้ามเข้าทำกิจกรรม
เพื่อฟื้นฟูแนวปาการัง
พบว่าปากการังจำนวนมากครับหลายชนิดเลย
ฟื้นตัวกลับมาสวยงามแล้วนะเป็นแนวยาวนับร้อยเมตรเลยทีเดียว
หลังจากก่อนหน้านี้ปากการังในจุดดังกล่าวนะครับ
ได้รับความเสียหายจากภาวะน้ำทะเลร้อนขึ้น
และการเข้าไปทำกิจกรรมของนักท่องเที่ยวครับ
ซึ่งการปิดอุทยานในบางส่วนแบบนี้นะครับ

ซึ่งเป็นมาตรการในการฟื้นทะเลกระบี่
ให้กลับมาดีดังเดิมครับ
หลังจากนี้นะครับจะยังคงปิดบริเวณเกาะยูงต่อไป

จะให้เข้าไปได้หรือไม่นะครับ
คือในบางพื้นที่เนี่ยเขายังคงปิดเอาไว้อยู่ แต่ว่าในที่อื่นๆนะครับที่จังหวัดกระบี่เกาะ ทาง ฝั่งอันดามันเขาก็ เปิดให้นักท่อง เที่ยว ใช่ เขาก็เปิด นะ เออ ใช่
เที่ยวชมกันได้นะครับก็ต้องลองติดตามข่าวสารกันดูนะคะ
ใครที่อยากจะไปท่องเที่ยวในช่วงแบบนี้นะคะ